คุณผู้ชมคะพูดถึงปูไข่ปูเนื้อโอ้โหนึกภาพ
หอมหวานน่าทานใช่ไหมคะ ใช่ ปูตัวใหญ่ๆเลยฮะ
โจรเขาก็คิดเหมือนเราเหมือนกันค่ะดังนั้นเจ้าโจรเขาคิดไม่ดี
แล้วเขาก็ทำไม่ดีเพราะว่ามาขโมยปูไข่ปูเนื้อที่ร้านเนี่ย
สามวันติดเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกล้องวงจรปิดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเห็นไหม
คือคนคนนี้ เขาเข้ามาเพื่อที่จะมาขโมย เนี่ย ครับ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ในร้านนี่คือข้างในร้านเดชาปูคอนโดนะคะ
มาสองคนแล้วนะฮะนี่เห็นคนเสื้อสีชมพูไหมฮะกำลังปีนคอนโดอยู่
หรือคอนโดปูคือเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงปูแบบเลี้ยงแบบคอนโดแบบนี้ไง
ใช่ ห้องละตัวห้องละตัวแล้วทีนี้เจ้าโจรมันก็มาเปิดดูซิ
ว่าในห้องคอนโดเนี่ยมันมีปูกี่ตัว เห็นเขาว่าเปิดไม่เจอปู เออ
ค่ะ ก็เลยหันไปหาบ่อกั้ง ไปช้อนบ่อกั้งด้วย ก็เนี่ย ใช่ค่ะ
นี่ในร้านเดชาปูคอนโดอยู่ที่อำเภอขลุงที่จันทบุรีเนี่ยนะคะ
คือเขาก็อยากเตือนแหละเจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้ว่าคนร้ายคนนี้
จะไปก่อเหตุร้านไหนอีกหรือเปล่าเพราะว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยนะ
มาสามรอบแล้วค่ะติดติดกันเลยคืนแรกเนี่ย
เมื่อยี่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะไอ้รอบนั้นน่ะ
กล้องอะจับภาพไม่ได้พอมารอบที่สองไม่ได้เปิดไฟ
ภาพมันก็เลยมืดไปค่ะซึ่งรอบที่สองเนี่ยนะ
คนร้ายได้ปูไข่ไปโลหนึ่งก็แปดร้อยบาท
เอาไปประมาณสิบโลอะคุณอู๋ก็แปดพันกว่าบาทแล้วนะคะ
แล้วรอบล่าสุดที่จับภาพได้ที่เราเห็นกันชัดเนี่ย
ร้านบอกว่าไม่เป็นไรคราวนี้เปิดไฟจะเปลืองไฟก็ช่าง
แต่อย่างน้อยจะได้จับภาพได้ชัดเจนแล้วก็เป็นจริงด้วยค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าโจรกลัวไหมไฟสว่างนี่ไม่กลัวนะฮะ เออ
เดินเข้ามาเลือกใหญ่เลยนะฮะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ทางร้านอะเขาก็
เขาก็มีแผนซ้อนแผนอีกเหมือนกันนะ
เพราะว่าเอาปูไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วแล้วปิดฝาคอนโดปู
เหมือนกับเป็นการหลอกคนร้ายก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะ
พอตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คนร้ายก็มาพร้อมกับเพื่อน
่งหน้าไปที่คอนโดปูพอเปิดไม่เจอปั๊บก็เลยเอากั้งเนี่ย
โลนึงเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะเอาไปสองกิโลนะคะ
ก็สองพันกว่าบาท ใช่ค่ะ เอากระชอนเนี่ยช้อนใหญ่เลยนะ
เลือกไปเลยนะฮะ อืมเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้
รอบแรกไม่ได้คิดจะแจ้งความนะแต่คนร้ายเนี่ยมันยังทำซ้ำติดต่อกัน
แถมยังเดินเย้ยกล้องวงจรปิดอีกอะค่ะเจ้าของบอกว่าทนไม่ไหว
รอบนี้ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักเมืองขลุงหลังจากก่อเหตุที่นี่นะ
เขายังไปก่อเหตุอีกนะคุณผู้ชมร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ติดติดกันนี่แหละ
ขโมยเงินสดไปเอาไปพันกว่าบาทค่ะเอาฟังเจ้าของร้านเดชาปูคอนโดหน่อยนะคะ
เรารู้ได้ไงว่าคนร้ายเข้ามาเอาครับ ผิดปกติ ก็มันผิดปกติครับ
ติแต่ว่าคอนโดมันล็อกไว้ อยู่ๆมาตอนเช้ามันถูกเปิดออก อ๋อล็อกไว้
มันเปิดออกเราก็เลยสงสัยสงสัยคืนแรกสงสัยแต่ก็ยังคิดว่าเป็น
ใครมาเปิดเล่นหรือเปล่าไม่คิดว่าจะเป็นพวกขโมย อืมแต่มาวันนี้นี่มัน
มาอีก ทีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนเปิดเลยล่ะ
คือมันเข้ามาสองคืนใช่ไหมหรือสาม สามคืนเลย ทั้งหมดสามคืน สามคืน
ติดต่อกันเนี่ยนะ ก็เลยทนไม่ไหวแล้วเลยต้องแจ้งความ ติดต่อกันเลย
มาสามคืนเลยนะคืนแรกมาเอาเศษเหรียญไปบนตู้
คืนที่สามมาเอาทั้งปูทั้งกั้งเลยนะฮะ
มีคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณป้าที่จริงอยู่กลางคืน
เขาอยู่กะกลางคืนในการเฝ้าร้านใช่ไหมคุณ
นอนอยู่ในห้องปรากฏว่าเจ้าโจรเนี่ย
ล็อกห้องคุณป้าไว้ก่อนเลย
คือห้องคุณป้าประตูด้านนอกมันมีกรอน
แล้วก็มีที่ไว้ใส่กุญแจ
โจรไปล็อกกอนให้คุณป้าไม่ได้ออกจากห้อง

คุณป้านึกว่าเสียงข้างนอกเป็นเสียงปูเดินกอกแกก

คุณป้าเอาให้ดูเนี่ยป้าอยู่ข้างในนะมันมาล็อกแบบนี้เลย

จนกระทั่งตีสี่มีคนมาเรียกป้าก็เลยออกไม่ได้
ป้าก็เลยโทรหาเจ้าของร้านเลยนะฮะ ป้าบอกว่าอย่างนี้คุณท้าโจรเลยนะ มาอีกสิมาอีกจะได้จับ ค่ะ อืม
ป้าบอกไม่กลัวมาอีกเลยจะได้จับ เอาจริงรายงานข่าวมาถึงตรงนี้แล้วแล้วเจ้าโจรรู้ว่ามีคนอยู่ในห้องรู้ว่า
กรณ์เอารู้จุดตำแหน่งต่าง
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของร้าน
เขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทางร้านหรือเปล่าคนร้ายเนี้ยนะคะ
แต่ร้านนี้เนี่ยร้านเดชาปูคอนโด
เขาขายพวกอาหารทะเลสดคุณผู้ชม
เขาก็รับซื้อปูมาจากพวกชาวประมงพื้นบ้าน
เอามาพักเลี้ยงปูในกล่องพลาสติกแบบที่คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นคอนโด

แต่ทีนี้ความเดือดร้อนของเจ้าของร้านคือลูกค้าก็น้อยอยู่แล้ว
โควิดระบาดแบบนี้มันก็ได้รับผลกระทบ
แล้วทำไมต้องมาซ้ำเติมกันแบบนี้อีก
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วด้วยนะคะ ครับ